ตอนนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามภารกิจของทางตำรวจนะฮะแล้วก็ทางทหาร
ซึ่งนำกำลังเข้ามาจับกลุ่มเซียนพนันนะฮะซึ่งมีการเปิดให้เล่นการพนันภายในซอย
งามวงวาน สี่สิบเจ็ด แยก สามสิบสอง ในพื้นที่ของสนทุ่งสองห้องครับ
ซึ่งตอนนี้ทางกำลังทหารแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยนะฮะ อ่า
ได้ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วก็สามารถจับกลุ่มนักพนันที่เข้ามาเล่นเนี่ยนะฮะ
ทั้งชายแล้วก็หญิงนับร้อยคนครับ
นอกจากนี้ฮะยังพบของกลางนะฮะที่เป็นการเล่นพนันสำหรับไฮโลนะฮะ
ประเภทไฮโลแล้วก็นอกจากนี้ครับยังพบอาวุธปืนนะครับ
อีกหลายกระบอกและเครื่องกระสุนอีกเป็นจำนวนมากนะครับ
ภายใน บ่อนการพนันแห่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ
รอบๆแต่ว่าอาจจะอ่า
ไม่สามารถถ่ายให้เห็นใบหน้าของนักพนันได้นะฮะยังไงต้องขออภัยด้วย
อะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือจะเห็นบรรยากาศ
ก็คือว่าตอนนี้ครับผมยืนอยู่บริเวณห้องโถงนะครับ
ภายในบ่อนการพนัน ภายในซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด
แยก สามสิบสอง ในพื้นที่ของสน ทุ่งสองห้องหรือสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องนั่นเองครับ
ก่อนหน้านี้ครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้กำกับสนทุ่งสองห้องครับ
ซึ่งทำการเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ทีมข่าวเฉพาะกิจนะฮะ
ก็บอกว่า ชุดสืบสวนของทางตำรวจเนี่ยนะฮะ
มีการลงพื้นที่หาข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับจนกระทั่งพบว่าในพื้นที่ของสนทุ่งสองห้องเนี่ยนะครับ
พบว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน ประเภทไฮโล ซึ่งแต่ละวันเนี่ยนะครับ
มีนักพนันนะครับวนเวียนเข้ามาเล่นพนันที่นี่เป็นจำนวนมากนับร้อยคนนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับพอทางตำรวจนั้นได้ข้อมูลแบบนี้ครับ
ประสานไปยังที่ ทหารนะครับกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์นะฮะ
ซึ่งนำกำลังเข้ามากว่าสามสิบนายนะฮะมีการ
เมื่อสักครู่นี้ผมสอบถามจากนักพนันที่อยู่ด้านในนะครับ
ว่าตอนที่ทาง เจ้าที่เข้ามานั้นเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายยังไงบ้าง
บอกว่ามีการเสียง ทุบประตูเข้ามาเนื่องจากว่านักพนันเนี่ย
ไม่ยอมไปเปิดให้ทางทางเจ้าที่นะฮะก็ต้องมีการอ่า
คือ ลักษณะภายนอกเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมืด
ถ้าไม่สังเกตดูเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับ
แคมป์คนงานก่อสร้างหรือว่าเพิงพักคนงานครับเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีการ
ทำเป็นโครงเหล็กแล้วก็มีการก่อปูนเป็นสัดส่วนต่างๆแบ่งเป็นอ่า
หลักๆนี่คือสองห้องครับมีการอันนี้จะเป็นไฮโลนะครับไฮโล แล้วก็ห้องนี้จะเป็นอ่า
เซียนพนันเขาเล่นนะนะก็คือกำถั่ว อันนี้กำถั่วยังไงผมไม่รู้ผม
ผมว่าผมไม่เคยเล่นนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ
ก็คงจะไม่เห็นไม่ให้เห็นหน้านักพนันนะฮะซึ่งตอนนี้ครับผมเข้ามาห้องที่สำ
เอาไว้เล่นกำถั่วกันนะเขาเรียกกันแบบนี้ฮะ ก็มีห้องนี้จะเป็นนักพนัน ทั้ง เห็นทั้งคุณป้าแล้วก็คุณพี่ นะครับ เข้ามาเยอะผมไม่ขอถ่ายใบหน้าให้เห็นนะฮะ
ก็จะเห็นว่าเข้ามาก็จะเป็นห้องค่อนข้างที่จะกว้าง
บรรจุได้สักประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ คนได้ แต่ก็จะเห็น พี่ๆป้าๆ
อา อาที่เป็นเซียนพนันเนี่ยนะครับ ก็ นั่งอยู่ด้านซ้ายด้านขวา
เนื่องจากว่าแล้วก็มีผ้าปิดบังใบหน้าเอาไว้
ก็อาจจะ มาเล่นเนี่ย ผมได้คุยกับทาง คุณป้าท่านหนึ่ง
บอกว่าป้าเพิ่งมาเล่นได้ครึ่งชั่วโมงเดินตำรวจจับเลย
นะฮะมาแถวๆจากแยกพงเพชรมาแบบไม่บอกลูกบอกหลานด้วยนะ

น่าจะเป็นของ ผู้ควบคุมที่กินไว้ นะฮะ ก็ มีตู้ทรงตู้เซฟ ส่วนอาวุธปืนที่เจอเนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเจอที่ไหนนะครับเดี๋ยวต้องไปดู
ในรายละเอียดในรายข่าวของไทยรัฐทีวีเช้าวันพรุ่งนี้
นะครับ เนี่ยครับ ก็มีทางพี่ตำรวจนะครับ จากกองพัน
ทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์
นะครับซึ่งก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ภายในห้องเซียน
พนันผู้หญิงนะครับแต่ละคนก็จะมีผ้าปิดบังใบหน้า
ไว้เดี๋ยวออกจากนี้ก่อนนะครับบางคนอาจจะเก่งนักข่าว
อาจจะกลัวนักข่าวถ่ายใบหน้านะฮะ ยังไงยังไง ถ้าแม่เหมือนพี่เปรี้ยว ถ่ายไหม ถ่ายเปล่า ฮะ ถ่ายไม่
ไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่าย พี่พี่อยากออกอากาศปะล่ะ เดี๋ยวอย่า

เปรี้ยวได้พี่มาเล่นกี่ครั้งแล้วไม่ต้องไม่ต้องดึงอะ
พี่พี่พี่พี่มาเล่นกี่ครั้งละ ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเมื่อกี้ผมก็ถามบอกคนเมื่อกี้ก็บอกว่า
ครั้งแรก ก็เจ๊มาครั้งแรกเจ๊มาจากยะลา เจ๊มาจากยะลาเจ๊เจ๊
เจ๊มาจากยะลามาเล่นที่นี่เลยเหรอ ไม่เจ๊มาตามหา
หาคนคนหนึ่งเราจะ เหรอ โอเค คือเจ๊มาจากยะลา บอกมาตามหา
คนคนหนึ่งแต่ว่ามาตามหาในบ่อน เจอไหมพี่เจอไหม โอเค เจอเจอเนี่ยคนแรก
เจอผมนะไม่เจอไม่เจอคนที่ตามหาโอเคเราดูห้องนักพนัน
ผู้หญิงไปแล้วนะครับ ก็เนี่ยฮะก็จะมีห้องน้ำนะครับ
ที่แบ่งเป็นห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงเอาไว้เป็นสัดส่วน
นะฮะโอ้ นะครับก็สภาพที่เห็นนี่ ในส่วนนี้ก็จะเป็น อ่า
อาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะ ดูลักษณะแล้วมีน้ำดื่มมีของ
กินไว้บริการเซียนพนันทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาใช้
บริการบ่อนการพนันแห่งนี้ซึ่ง เป็นบ่อน ตอนนี้ใน
ประเทศไทยยังไม่มีบ่อนที่ถูกกฎหมายนะฮะซึ่งก็มี
การลักลอบการเล่นอยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับอยู่ที่
ว่าทางตำรวจนั้นจะทำการสืบหาหรือว่าจะมีอ่า
หน่วยข่าวกรองเข้ามาแจ้งหรือเปล่านะครับถ้ามีการ
พบก็จะมีการนำกำลังเข้ามาจับกลุ่มแบบนี้แหละครับ อ่า
บ่อนการพนันที่เราเห็นถูกจับในข่าวนี้ก็มีอยู่
ตลอดอยู่เรื่อยๆนะครับและครั้งนี้ก็จะเป็นการ
บูรณาการระหว่าง ทหารแล้วก็ตำรวจที่ ซึ่ง
ทำตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคสชที่เป็นอีกจุดหนึ่งนโยบายหนึ่งที่
นะครับ ก็ ข้างในนี้เป็นห้องเซียนพนันผู้ชายผม
อาจจะไม่แพนกล้องให้เห็นนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นการ
เฉยๆนะครับ ความผิด การพนันก็เป็นปรับฟ้องศาลอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นว่าที่นี่
เขาจะคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าเจออาวุธปืนเห็นว่างั้นตำรวจ
เดี๋ยวมาดูห้องนี้นิดนึงครับขออนุญาตพี่ตำรวจ อันนี้น่าจะเป็นห้องของคนที่ดูแล
ที่เขาเอาไว้นอนเฝ้า อ่า เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวนะฮะ ผมเข้ามาดูข้างในมีอีกห้องหนึ่ง
พี่ตำรวจแอบบอกว่าข้างในมีอีกห้องหนึ่ง เข้ามา

ห้องนี้ห้อง อ๋อมีห้องหนึ่งสามห้องเลย ลึกลับมากก็จะเป็นในส่วนของ
ก็เป็นลักษณะเหมือนห้องห้องที่ผมไปดูมา
มีช่องทางลับด้วยเดี๋ยวนะ อันนี้อ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ็ดสิบบาท
กระเพาะปลายำปลาดุกฟูแปดสิบบาท
มีคือถ้าเกิดว่าถูกตำรวจจับมันก็จะมี มีห้องลับ เดี๋ยวนะฮะ
มีห้องลับนี่นี่ผมพาพี่ตำรวจพามาดูห้องลับ
ช่องทางลับที่เขาเอาไว้ใช้หลบหนี โอ้เนี่ยนะครับ
เป็นประตูทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งโอ้เนี่ยฮะ
เป็นสังกะสี ออกไปทางฝั่งหนึ่งเป็นเป็นป่า
เป็นช่องทางลับที่เอาไว้หลบหนีซึ่งคาดว่าน่าจะมีการ
คือออกแบบมาดีว่างั้นนะฮะ แต่ก็ไม่สามารถรอดพ้น
เงื้อมือของทางที่ทหารแล้วก็ทางตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องไปได้
ลักษณะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นลักษณะเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นอ่า
ฉาบด้วยปูนซีเมนต์นะครับเป็นทางเดิน เอาไว้ หลบหนีนั่นเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะมืดแต่ต้องกลับ
ขออภัยสมาชิกแฟนเพจไว้ด้วย ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทีมงานหน่อยนะครับ
วันนี้ทำงานดึกไม่เป็นไรครับ ให้สมาชิกได้ดู
การทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็มาดูบรรยากาศนักพนันที่เกิดขึ้นที่ถูกจับนะครับ
ไม่รู้ว่า ขออนุญาตนะฮะไม่รู้ว่า พี่ใครบ้าง
เพื่อนใครบ้างพ่อใครบ้างแม่ใครบ้างเนาะนะครับ
ถูกจับอยู่ที่นี่เป็นร้อยกว่าชีวิตเลยนะนะครับ
ก็เนี่ยฮะดูในส่วนห้องนี้ก็ จะเป็นเหมือนเป็นลักษณะที่พักอะ
เป็นที่พักของคนที่เขา ทำหน้าที่เฝ้าบ่อน เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวนะครับ คุณนักข่าวทำไมไม่อะไรทำไมไม่น่าไปว่าเขา เป็นใบ้
คือไม่ใช่แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าผมจะสัมภาษณ์เขา
แล้วเหมือนเขาประมาณว่าเขาส่งสัญญาณว่าเขาพูดไม่ได้ ก็เลย
ก็เลยพี่บอกว่าเขาเป็นใบ้นะครับ
ตอบคอมเมนต์นิดนึงนะเมื่อกี้สมาชิกแฟนเพจบอกว่าทำไมคุณนักข่าวไปว่า
ไปว่านักพนันเป็นใบ้นะครับ เมื่อกี้ผมเอ่อพยายามที่จะสัมภาษณ์โดยที่ไม่ให้เห็นหน้า
สัมภาษณ์พี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักพนันที่ถูกจับอยู่ ก็มีการส่งสัญญาณบอกว่าเขาพูดไม่ได้
เขาเป็นใบ้นะครับผมก็เลยบอกว่าอ๋อพี่เป็นใบ้
แค่นั้นเองนะครับไม่มีการไปล้อเลียนหรือว่าไม่มีการไป อ่า
ได้ชำแหละอีกนะครับแน่นอนแน่นอนนะครับ
พรุ่งนี้คงจะมีประเด็นให้ชูวิทย์ตีแสกหน้าได้ตีแสกหน้ากันอีกนะครับ
สำหรับประเด็นนี้แฟนข่าวของคุณชีวิตก็เข้ามาดูเยอะนะนะครับ
ขอบคุณด้วยติดตามกันไปเรื่อยนะครับ
สำหรับช่องไทยรัฐทีวีของเรายังมีรายการดีๆให้คุณผู้ชมได้ดู
ใครที่ยังไม่เคยมาดูนะครับลองมอนิเตอร์สักหนึ่งวันรับรองว่านะครับ
จะมีข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆนะครับข่าวสารที่ครบถ้วน
แล้วก็เสนออย่างตรงไปตรงมานะฮะ แล้วก็เป็นข่าวสารที่ฉับไว
แล้วก็เชื่อถือได้นะครับแล้วก็นอกนั้นยังมี สิ่งต่างๆที่น่าสนใจ
ลองเข้ามาดูแล้วกันเนาะ อะนะครับเดี๋ยวดูเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับ
คุณเหมียวบอกว่าขอคุยกับเจ๊อีกรอบ เจ๊ไปแล้วอะดิ เดี๋ยวนะ พี่ ชุดทิเทพ
นักพนันอยู่ไหนครับ นักพนันอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะอยู่ในห้องนี้
นี่นะยืนอยู่ในกรงนี่แหละ อยู่ในห้องอยู่ในห้องแล้วก็อีกห้องนึงเป็น
ห้องนี้เป็นห้องผู้ชายห้องนี้ผมขออนุญาตไม่ถ่ายเห็นหน้านะครับ
ห้องนี้เนี่ยฮะห้องนี้ห้องนี้คือห้องผู้ชาย ที่เขามีการแยกนักพนันเอาไว้
แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นนักเป็นนักพนันผู้หญิงที่เขามีการคัดแยกออกไป
นะครับแต่ว่าตอนตอนเล่นเนี่ยนะครับคงจะเล่นรวมๆกัน
ใช่ไหมครับพี่ อันนี้ก็เป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับพี่โอ
นะครับ วันนี้เข้าเวร ออกกี่โมงฮะ อยู่เวรดึก
อยู่เพิ่งเข้าเวรปุ๊บก็เจองานเลยนะฮะ เจอแจ็คพอตสำหรับคืนนี้เลย
ชีวิตนักข่าวคือมีทั้ง สายประจำแล้วก็สายตระเวนนะครับ
อย่างพี่โอก็จะเป็นนักข่าวสายตะเวนที่จะตระเวนทำข่าวไปในพื้นที่ของ
นครบาลนะครับ วันนี้พี่เขาก็อยู่เวรดึก
อยู่ในดูพื้นที่ในของโซนบกนสองบกนหนึ่ง นะครับ
ชานเมืองดูด้วยป่ะพี่ ดูชานเมืองด้วยนะครับ
ก็เนี่ยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มีการ มีการนับ
มีการนำนักพนันออกมาแล้วเพื่อที่จะนับจำนวน
จับได้กี่ท่านตอนนี้ยังไม่สามารถระบุจำนวนได้นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปทีละห้านะครับ
ก็จะมีการนับจำนวนไว้ทีละห้าทีละห้า เนี่ยนะฮะ

การพนันไม่น่าจะจับหรอก เก็บเงินไปจับยาดีกว่า เอ้า
ตอนนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
ก็ต้อง ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะเนื่องจากว่าการพนันในบ้านเรานะครับ
ยังให้เป็นในสิ่งที่ในเรื่องของผิดกฎหมายอยู่นะครับ
เจ้าที่มีหน้าที่ต้องการเจ้าที่มีหน้าที่ที่ต้องปราบปรามก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับ
สิ่งไหนที่ผิดกฎหมายแน่นอนครับ ถ้าถูกกฎหมายก็คงจะไม่มีใครเข้ามาจับเนาะนะฮะ
แต่ว่าในประเทศเพื่อนบ้าน ผมบอกตรงก็มีการเปิดแบบเสรีนะครับ
ประเทศไทยยังไม่มีการเปิด บ่อนการพนันให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
เราอาจจะเห็นข่าวคราวที่เกิดขึ้นว่าพยายามมีการผลักดันที่จะให้บ่อนการพนันนั้นถูกกฎหมาย
แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ เนื่องจากว่า มันขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย นะครับ
แล้วก็ยังผิดศีลด้วยเนื่องจากว่าประเทศเรานั้นเป็นเมืองพุทธนะครับ
การพนันนั้นก็จะผิดศีลห้าด้วย นะฮะก็เลยยังไม่มีการผลักดันให้บ่อนการพนันนั้นถูกกฎหมายนะครับ
ยกเว้นที่ที่ไหนฮะพี่โอ เคยไปเล่นที่ไหนมาฮะ ยังไม่เคยนะ ไม่เคย
ที่ปอยเปตอะไรอย่างนี้เราจะเห็นคนแห่ไปเล่นกันอันนั้นคือในประเทศเพื่อนบ้านเรานั้นถูกกฎหมาย
เพราะว่ามีรถควบคุมผู้ต้องหา จอดรออยู่เอาไว้แล้วนะครับก็จะมีเนี่ยนะฮะ
มีคุณพี่สมมติที่บอกว่ามาจากยะลาไปแล้วกำลังขึ้นรถไปแล้ว บอกมาตามหาคน
มีคนถามว่าผู้กำกับสอนอทุ่งสองห้องว่าไง อ๋อ ไม่ว่าไงครับ
ภูมิกับสนทุ่งห้องเป็นคนมาจับเองฮะ เป็นคนมาจับเองแล้วก็เป็น
แล้วก็ทหารเข้ามาจับนะฮะ บางคนอาจจะเข้าใจว่า
เวลาทหารเข้ามาจับนี่นู่นนั่นนะครับตำรวจพื้นที่จะ มีการเด้งห้าเสือหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ
เพราะว่าในกรณีนี้ทางตำรวจสอนอทุ่งสองห้องเป็นคนเข้ามา
ดำเนินการจับเอง แล้วก็เป็นคนชี้เป้าของทาง เจ้าที่นะครับ
ชี้เป้าแล้วก็มีการขอกำลังทหารเข้ามาจับกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็
ไม่น่าจะมีการ ทำโทษวินัยใครนะครับ
มีการจับบอล นะครับโดยที่เจ้าของพื้นที่ไม่รู้ไม่รับทราบ
ไม่มีการร่วมจับนะครับนั่นหมายความว่าห้าเสือทั้งหลาย

ไม่มีการลงโทษทางวินัยเจ้าที่คนใดนะฮะ นี่ฮะก็ตอนนี้ผู้หญิงน่าจะออกมาเกือบหมดแล้วเดี๋ยวปล่อยผู้ชาย
ผู้ชายกำลังจะออกมานะครับในส่วนคือตอนนี้คือเจ้าที่ต้องคุมเป็นพิเศษ
เพราะว่านักพนันผู้ชายนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
สามารถที่จะหลบหนีได้ง่ายว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ อ่า
มีการเสริมกำลังเข้ามานะครับมีการเสริมกำลังเข้ามา
ตอนนี้คือเจ้าที่วอวอกำลังวอเรียกกำลังเข้ามาเสริม
เนื่องจากว่ากำลังที่จะปล่อยตัวผู้ต้องหาที่เป็นชายเนี่ย
ออกไปขึ้นรถผู้ต้องหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางกำลัง
อย่างเข้มงวดนะฮะ เนื่องจากว่าป้องกันการวิ่งหลบหนีนะครับ
เราจะเคยเห็นข่าวนะเวลามาจับ พนันจับอะไรเงี้ย
เขาวิ่งหนีตายกันเลยนะ นะครับ ก็เนี่ยฮะ ดูสายตรวจข้างนอกอะ
มีคนถามว่าผู้การเด้งไหมผู้การไม่เด้งครับ
จะเด้งเขาอย่างเดียวเลยเหรอครับ สมาชิกครับ
แต่ว่าคืออย่างที่บอกไปว่าเคสนี้นะครับ
น่าจะไม่มีลงโทษทางวินัยใครทั้งนั้นนะครับ
ปล่อยล็อตล็อตที่สองแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ
ก็ทางตำรวจก็จะให้ทางพี่ๆนั้นเขาใส่หมวก
พรางใบหน้าเอาเสื้อคลุมเอากระเป๋ามาปิดพรางใบหน้าเนื่องจากว่า
ก็ คงจะไม่อยากให้สื่อมวลชนนั้นบันทึกภาพ
เพื่อไปเผยแพร่เนื่องจากว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ อ่า
ไม่มีใครอยากให้ไม่มีใครอยากอยู่ในสภาพแบบนี้
พูดตรงๆนะครับผมขออนุญาตถ่ายด้านหลังก็แล้วกัน
เพื่อว่าเวลาพี่เขาหันหน้ามา มันจะไม่เห็นหน้าพี่เขานะครับ
เลิกขายเหล้าบุหรี่ได้แล้ว อย่าลืมตรวจฉี่ด้วยนะครับ
มีคนบอก ชุดสามแมวชุดสามไปแล้ว คอยคอยคอยคอยกันดีกัน
อยากรู้ตรงไหน อ๋อ ภายในซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด อะนะฮะ
หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรชินเขต ชินเขตหนึ่งนะฮะ
ชินเขตหนึ่งมันสามารถเข้าได้ทั้งสนามกอล์ฟ มาร์คปาร์คหรือว่าทาง
เข้าทางงามวงวานก็ได้นะครับตรงจุดนี้นะ นะครับ
ใกล้ๆกับ อยู่ใน area ของมหาลัย เกษมบัณฑิตอะนะ
ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้มันเข้าได้สองช่องทาง
แล้วก็อีกทางหนึ่งสามารถเข้าได้ทางงามวงศ์วานซอย สี่สิบเจ็ด นะครับ
แยกไหนคะ งามวงศ์วานสี่สิบเจ็ด แยกสามสิบสองนะจ๊ะ
สมาชิกที่ถามมาทำไมจะมาเล่นเหรอ

มีคนคนคนที่ใช้ชื่อว่าโอเคโอเคบอกว่าโจรลักรถไม่เห็นไปจับเลย
บ่อนวิ่งหรือบ่อนถาวรน่าจะเป็นบ่อน

เดี๋ยวผมไปดู ข้างนอกนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ทาง ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง